คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าและสรุปเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ที่สาราริมแม่น้ำแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม
พังถล่มลงมาเมื่อช่วงกลางวันของวันที่สิบหกกรกฎาคม
ซึ่งเป็นวันหยุดในวันอาสานหบูชา
สาราริมน้ำแห่งนี้มีร้านอาหาร
มีพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารขายน้ำ
มีคนไปนั่งกินอาหารกันอยู่แล้วพังถล่มลงมา
มีคนเจ็บกว่ายี่สิบคนนะคะ

นางสุรีอุราชื่นกับนางสาวพรพิไลเสือเล็กค่ะ
ร่างของนางสุรีเนี่ยนำขึ้นมาได้ก่อนนะคะ
แล้วก็เพิ่งนำร่างของนางสาวพรพิไลเสือเล็กอายุยี่สิบสี่ปี
ขึ้นมาได้เมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมานี้เอง
การที่จะนำร่างขึ้นมาได้ค่อนข้างจะยาก
น้ำเชี่ยวด้วยน้ำขุ่นด้วย
แล้วก็มีซากของสาราที่พังถล่มลงไปเนี่ยค่ะ
กองอยู่ใต้น้ำเต็มไปหมดนะคะ
นำร่างของนางสาวพรพิไลขึ้นมาได้เนี่ย
ทางกู้ภัยต้องดำน้ำถึงสามสี่รอบอะค่ะ
นางสุวรรณทัพเถื่อนแม่ของผู้เสียชีวิต
นางสาวขวัญพิรมเสือเล็กพี่สาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งได้นำศพของนางสาวพรพิไลไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดประจันตรามอำเภอเมืองสมุทรสาคร

แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน

กรมโยธาธิการและผังเมืองไปตรวจสอบโครงสร้างศาลาแฝดริมแม่น้ำแม่กลองจุดเกิดเหตุนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งหลังนะครับส่วนสาเหตุของหลังที่พังถล่มลงไปสิ่งสำคัญของการเกิดเหตุก็คือการเคลื่อนตัวของดินที่อยู่มานานหลายสิบปีส่งผลให้เสาเข็มมีรอยแตกร้าวและเคลื่อนตัวจน
ลาแยกออกจากฝั่งเล็กน้อยเนื่องจากคอนกรีตมีน้ำหนักมากทำให้เสาเข็มเริ่มเอียงและคอนกรีตแตกทำให้เห็นตัวเหล็กข้างในประกอบกับน้ำในแม่น้ำแม่กลองเป็นน้ำกร่อยด้วยนะครับ
ก็เลยเกิดการกัดซ่อชำรุดแล้วก็พังถล่มลงมา
อ่าก็ต้องพิจารณาว่าจะลื้อถอนหรือซ่อมแซมอาคารแฝดที่เหลืออยู่นะครับ

ฝ่าฝืนก็มีโทษทั้งจำคุกแล้วก็ปรับด้วยนะครับ